ยิ่งกว่าต้มยำโป๊แตกอีกนะคะ เอ่อ เออ

ตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี

แต่น่าจะคละใหม่ เกลี่ยใหม่ อ่า นะคะเกลี่ยใหม่เกลี่ยใหม่ ภาษาการเมืองคือล้มดิวแล้วกัน เออล้มดิว
เรื่องนี้มีคนที่ออกมา
พูดถึงก็คือพักที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์แล้วก็ภูมิใจไทย
แต่เป็นยังไงเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังดูอีเวนต์สำคัญเมื่อวาน

ที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะคะสื่อมวลชนทุกแขนงไปเลยค่ะ
ไปรอติดตามทำข่าวการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีนะคะ
หลังจากที่รัฐสภามีมติเห็นชอบให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่สอง
ซึ่งมีการจัดสถานที่เตรียมความพร้อมในการจัดพิธีรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
จัดที่ห้องศรีงาช้างตึกไทยคู่ฟ้านะคะ
ส่วนเรื่องกระแสล้มดิวการเจรจาดิวรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีต่างๆ
ยังคงมีการพูดถึงกันอยู่นะคะสำหรับโคต้า
หลังจากที่มันน่าจะจบตั้งแต่ก่อนโหวตไปแล้วนะโหวตนายกน่ะ
แต่หลังโหวตไปแล้วยังมีการพูดคุยกันอยู่เลย
ระหว่างพักพลังประชารัฐ พรรคประชาธิปัตย์และพรรคภูมิใจไทย
ล่าสุดมีรายงานแบบนี้นะคะบอกว่าเริ่มมีภาพชัดขึ้น
โดยประชาธิปัตย์ยืนยันดีลเดิม
รัฐมนตรีสามกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พาณิชย์ กระทรวงพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์รวมทั้งตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีด้วย
อันนี้เป็นภาพเบื้องต้นนะว่าพักประชาธิปัตย์เขายืนยันเหมือนเดิม
ขณะที่พลังประชารัฐถ้าแรกเนี่ย
ภาพมันจะออกมาเป็นแบบไหนจะแลกยังไงเนี่ยนะคะ
พลังประชารัฐอันนี้ยังเป็นรายงานข่าวอยู่นะคะ
พลังประชารัฐต้องการดึงเก้าอี้
รัฐมนตรีพาณิชย์และเกษตรคืนจากประชาธิปัตย์
โดยมีการยื่นเงื่อนไขขอแลกกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
คือขอคืนสอง แล้วก็เอาศึกษาธิการไป
นอกจากนี้เพิ่มรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม
หรือกระทรวงต่างประเทศบวกกับอีกหนึ่งตำแหน่ง
คือรัฐมนตรีช่วยกระทรวงยุติธรรมเป็นการปลอบใจ
คือให้รัฐมนตรีช่วยเพิ่มไปอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ
ซึ่งถ้าประชาธิปัตย์ตอบตกลง
มีความเป็นไปได้ที่นายจุรินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพัก
จะเป็นรองนายกรัฐมนตรีและแถมควบด้วยนะ

แล้วมีข่าวว่าเหมือนว่าถ้าเขาจะดึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ไปนะ
ประชาธิปัตย์จะขอรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย
กำกับดูแลกรมการค้าภายใน
คือเจาะจงเลยขอขอตำแหน่งนี้เลย
เพราะว่านโยบายในช่วงที่หาเสียงเนี่ย
มีการพูดถึงเรื่องของการประกันรายได้

แล้วกระทรวงนี้กรมนี้ผลงานก็เยอะด้วย
ส่วนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ก่อนหน้านี้กลุ่มสามมิตร
นำโดยคุณสมศักดิ์เทพสุธินที่บอกว่า
คือพูดตั้งแต่แรกเลยนะว่าเขาขอกระทรวงนี้
แต่ว่าสุดท้ายพักประชาธิปัตย์ได้ไป
และคุณสมศักดิ์เทพสุธินพยายามจะทวงคืน

มีรายงานว่าคุณสมศักดิ์เทพสุธินพร้อมกลุ่ม
ถอยแล้วไปกระทรวงอื่นแทนก็ได้
ไม่มีการยื้อยุดฉุดกระชากแย่งกันอีกนะคะ
ส่วนพักภูมิใจไทยที่พักพลังประชารัฐ
พยายามทวงคืนเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ซึ่งเป็นกระทรวงใหญ่ที่ทางพักนี้ยื่นขอมาโดยตลอดนี้นะคะ
มีรายงานข่าวว่ารายงานข่าวนะเป็นรายงานข่าวเฉยนะ
ภูมิใจไทยยอมคืนเป็นการแลกกับกระทรวงพลังงาน
ทำให้ภูมิใจไทยจะได้โคต้าเบื้องต้น
ถ้ายอมตกลงนะภูมิใจไทยจะมีรองนายกรัฐมนตรี
ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

กระทรวงเป็นนโยบายสำคัญของเขาตอนหาเสียงนะ
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาอันนี้เป็นกระทรวงประจำของเขาอยู่แล้ว

และมีอีกสี่ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วย
แต่แต่ระเบิดมันลงเมื่อคืน
เหมือนกับว่าเอ๊ะรายงานข่าวนี้มันจะยังไงมันจะไม่จริงหรือเปล่า
ก็คือสองทุ่มกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เฟซบุ๊กอนุทินชาญวีรกูลก็คือเฟซบุ๊คส่วนตัวของคุณอนุทินเนี่ยนะคะ
โพสต์แบบนี้เลยเป็นแบ็คกราวสีแดงด้วยอะคุณ

ขออภัยนะคะกระทรวงมีไว้ให้คนเข้าไปทำงาน
ไม่ใช่มีไว้ให้มาเที่ยวแลกไปมาจบข่าวปึ้ง
คนก็เข้าไปแชร์เยอะไปเม้นต์เยอะ
แสดงว่าที่ดิวกันไว้นี่คือล้มใช่ไหม
ยังคงแลกกันอยู่ใช่ไหม ไม่จบใช่ไหม ยังไม่จบใช่ไหม คุณคอมเมนต์ เก้าพัน กว่าคอมเมนต์
มีทั้งพูดคุยสอบถามตอบคำถามอะไรและคุณอนุทินก็มาตอบด้วย
แต่ตอนนี้ก็ไม่ถือเป็นข้อสรุปนะคะเพราะว่าสรุปสุดท้ายแล้ว
พลเอกประยุจันทร์โอชาหลังจากได้รับการโปรดเกล้าแล้ว
บอกว่าจะเป็นผู้พิจารณาตัดสินใจถึงความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่ง
แต่ที่มีจังหวะหนึ่งที่คุณอนุทินไปตอบคนในเฟซบุ๊กนะ
เขาบอกว่าคมนาคมสาธารณสุขท่องเที่ยวไม่เปลี่ยนไม่แลกเออ
มันก็ไปสวนกับกระแสข่าวที่ว่ายอมแลกไปใช่ไหม
ค่ะ ส่วนพรรคประชาธิปัตย์นี่ว่ายังไงนะคะ
นายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพักประชาธิปัตย์
คนนี้ปฏิเสธนะ ปฏิเสธข่าวพรรคพลังประชารัฐกดดันขอแลกเปลี่ยน
เอากระทรวงพาณิชย์กลับไปดูเอง
และให้กระทรวงศึกษาธิการกับพรรคประชาธิปัตย์พร้อมรัฐมนตรีช่วย
บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นข่าวลือยังไม่เห็นมีใครติดต่อมาหาตัวเองเลยนะ
เพราะว่าตัวเองในพักทำหน้าที่ผู้ประสานงาน
ว่าการพูดคุยจัดตั้งรัฐบาลมันเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว
ตั้งแต่ก่อนการโหวตนายกรัฐมนตรีไม่เปลี่ยนสรุปไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเมื่อกี้คุณเป็นฝั่งเจ้าสาวเนอะ

นายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพักพลังประชารัฐเนี่ยนะฮะ
เมื่อวานเนี่ยมีการนัดคณะผู้บริหารและสสของพักหามรือกันถึงเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล
จึงแจ้งความคืบหน้าว่าขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการพูดคุยของการตั้งทีมประสานงาน
เพื่อหามรือกับพักร่วมเพื่อเร่งจัดตั้งรัฐบาล
หลังจากผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
แล้วก็รอการขั้นตอนการโปรดก้าวโปรดกระหม่อมแต่งตั้งอย่างเป็นทางการก่อนนะครับ
โดยย้ำว่าเมื่อลงเรือลำเดียวกันแล้วต้องหามเรือร่วมกัน
เพื่อช่วยกันเดินหน้าประเทศให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่สรุปว่าใครจะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงใดบ้าง
แต่ก็ยืนยันว่าจะพูดคุยกันเพื่อให้ตำแหน่งนั้นลงตัวที่สุด
แล้วก็เสร็จสิ้นเร็วที่สุดนั่นเองนะครับ

คุณหญิงสุดามรัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งของพักเพื่อไทย
ลงพื้นที่ไปที่โคราชครับจังหวัดนครราชศรีมา
ก็ไปพูดถึงกระแสข่าวการล้มดีลเก้าอี้รัฐมนตรีของพักพลังประชารัฐ

เขาบอกว่า ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยไม่ค่อยได้แก้ปัญหาให้กับประชาชน
อยากให้คำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนมากกว่านะครับ
ที่จะต่อรองผลประโยชน์ต่างๆเนี่ย
การต่อรองเพื่อพรรค
กลุ่มก๊วนของตัวเองเนี่ยมันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ค่ะ
ก็น่าจะตั้งแต่เดือนที่แล้ว
ที่เราฟังข่าวมาจนก็น่าจะร่วม สองสาม เดือนแล้ว
อยากให้มาฟังประชาชนบ้าง

แล้วก็มาหาผู้ที่เหมาะสม
เพื่อไทยเหมือนถอยสุดซอยเหมือนกันนะ
สุดเลยอยู่นิ่งไม่ขอตำแหน่งอะไรใดไม่มีท่าทีอะไรใดเลยนะ
ไม่มีข่าวเลยช่วงหลังเออนิ่งมากเลยนะฮะ
คุณหญิงสุดรัฐก็ยังบอกด้วยนะครับว่าเพื่อไทยเนี่ยเตรียมหามรือเลือกผู้นำฝ่ายค้านแล้วนะ

ทำให้ต้องเลือกหัวหน้าพักคนใหม่
เพราะว่าผู้นำฝ่ายค้านต้องเป็นหัวหน้าพัก
แล้วก็ต้องไม่ใช่พักที่มีรัฐมนตรีหรือว่าประธานและรองประธานสภา

แล้วก็มีบรรยายงานด้วยว่าคุณหญิงสุดารัฐแล้วก็ทีมงานคนใกล้ชิด
จะได้บินไปพบกับนายทักษิณชินวัฒน์ที่ฮ่องกง
เพื่อไปปรึกษาเรื่องของการปรับโครงสร้างกรรมการบริหารพักด้วย
โดยเฉพาะตำแหน่งของหัวหน้าพักของพักเพื่อไทย
ฝากฝั่งพักอนาคตใหม่
เมื่อวานนี้นะคะทีมข่าวก็ไปเกาะติดกันเป็นการเป็นงานครบหนึ่งปี
ก่อตั้งพักนะคะพักอนาคตใหม่
ได้มีโอกาสสัมภาษณ์นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักนะคะ
ระบุว่าคือหลังจากนี้ไปค่อนข้างแน่นอนแล้ว
กับการทำหน้าที่ร่วมกับวิบฝ่ายค้าน
บอกหลังจากนี้ก็จะทำหน้าที่ที่รับผิดชอบตรงนี้ให้มันเข้มแข็ง
ซึ่งพักมีหลายเรื่องที่จะเสนอเป็นยติ
และเป็นกระทู้ถามรัฐบาล
พอสภาเปิดปุ๊บเนี่ยมีเรื่องให้พูดคุยกันแน่นอนนะคะ
นอกจากนี้รู้สึกยินดีว่าหากภักดิ์เพื่อไทย
ผลักดันให้นายสมพงศ์อมรวิวัฒน์เป็นผู้นำฝ่ายค้าน
จากนี้มีการประเมินด้วยนะประเมินล่วงหน้าเลย
สำหรับการทำงานของรัฐบาลจากภักดิ์พลังประชารัฐ
อาจจะทำงานด้วยความยากลำบากเพราะเสียงมันปริ่มน้ำ
การโหวตกฎหมายต่างอาจจะมีการซื้อเสียง
หรือว่าอาจจะมีงูเห่าเพ่นพ่านในสภาอาจจะไม่ครบเทอมด้วย
คุณธนาธรบอกแบบนี้นะคะ ไปฟังเสียงคุณธนาธรค่ะ ก็คิดว่ารัฐบาลใหม่คงจะบริหารงานอย่างลำบากนะครับ ถ้าเราดู เสียงที่ห่างกัน สี่ห้า เสียงเท่านั้นเองเนี่ยก็คงจะทำให้การผ่านกฎหมายสำคัญนะครับเป็นไปได้อย่างยากลำบาก
มากกว่านี้ก็คือการสิ่งที่มองต้องมองมากกว่านี้ก็คือการซื้อเสียงของสสฝ่ายตรงข้ามเพื่อเอาไปโหวตให้กับตัวเอง
สสทุกเสียงนะครับทุกคนจะมีค่านะครับดังนั้นก็ต้องมองดูงูเห่า
ไม่ได้มีแค่วันเลือกประธานสภาวันเลือกนายกอย่างเดียว
ระหว่างทางก็ยังเป็นไปได้ตลอดเวลา
ก็ต้องยอมรับว่าเสียงในสภาตอนนี้ปริ่มน้ำจริงนะ
ฝั่งที่สนับสนุนรัฐบาลเองเนี่ยมันเสียงมันใกล้เคียงกับฝ่าย
ซื้อเสียงสอสอด้วยนะมากเลยอะโอ้โหไม่ธรรมดานะ
สูงสุดประมาณสักร้อยยี่สิบล้านได้มั้ง
ที่รายงานข่าวที่เขาว่ากันมา
อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวจากทางของ การเมืองคุณธนทรเนี่ยทีนี้พา